ศัยศาสตร์เรื่องอาชญากรรม

มาดูกันนะคะ อยู่ด้วยกันได้ค่ะ มันอยู่ด้วยกันได้เหรอ

ที่สพสพเมืองชนบุรีเนี่ยว่า

เอาโทรศัพท์มือถือของตนเองไปแชทในไลน์แล้วขอยืม

กระทั่งผู้เสียหายที่อยู่ในไลน์เดียวกันเนี่ยที่เขาแชทไลน์
ฉันขอทวงคืนเอานายกฤษดาอ้าวยังไงกันไม่รู้เรื่อง
ก็เลยวางแผนแอบตั้งกล้องวงจรปิดในห้องเช่า

ครั้งแรก สองหมื่น อีกครั้งหนึ่ง หนึ่งหมื่น บาท

ตนก็เลยสอบถามแฟนสาวนางสาวกาญจนาเนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้น
ทันใดนั้นแฟนสาวก็มีอาการเหมือนถูกผีเข้า
ตัวสั่นแล้วก็พูดว่า เป็นเสียงกุมารทอง ว่า
นี่เป็นกุมารทอง นี่เป็นกุมารทอง

ไม่
โอ้โหไปขั้นนี้แล้วเหรอ

อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ศัยศาสตร์หรืออาชญากรรม

โหลงที่กุมารเป็นโจรอีเมียมเป็นโจร

นี่ไงมาดูกล้องวงจรปิด

สามหมื่นกัญจนาเอาตังค์มาคืน
นี่คือหลักฐานคาตา ใครเอาไป นี่ดูสิ

กุมารทองก็ต้องเป็นเด็กโบราณไม่ใช่เหรอ?

แนนไอ้แดงไอ้จุกอะไรเปล่าวะ บอยนะ